พูดถึงเรื่องงานตอนนี้หลายคนตกงานเหมือนกันนะพี่แจ๊ค

เริ่มเอาเท้าเนี่ยมากายหน้าผากแล้วคุณผู้ชมค่ะ
เครียดจริงสำหรับการตกงาน
แต่ไม่เป็นไรความช่วยเหลือนี้จิ๊บปกฉัดค่ะ
ของคุณจิ๊บปกฉัดนี่แหละกำลังจะไปถึงเพราะอะไรรู้ไหม
เปิดพื้นที่ในไอจีส่วนตัวนั่นแหละ
เปิดให้คนมาโพสต์รับสมัครงานในช่วงโควิดแบบนี้
โดยสืบเนื่องมาจากการที่ตอนแรกเนี่ย
จิ๊บบอกโพสต์เปิดรับสมัครคนขับรถก่อน
แล้วปรากฏว่ามีคนอินบล็อกเข้ามานะมาของานอะ

คือไม่ใช่มาขอแค่เป็นคนขับรถแล้ว

ไหมที่พอเขาจะทำได้บ้าง

จิ๊บเนี่ยเลยตัดสินใจใช้ไอจีส่วนตัวเป็นศูนย์กลางกระจายข่าวเลย

คนเขาอินบล็อกเข้ามาขอบคุณเยอะแยะเลย

ที่ตั้งความตั้งใจของเธอเนี่ยประสบความสำเร็จนะ
ส่วนเรื่องธุรกิจค่ะก็จะมีกระทบบ้าง

รวมไปถึงปัญหาสุขภาพด้วย

จนทำให้จิ๊บเนี่ยไม่สามารถขับรถเองได้
อันนี้ก็ค่อนข้างซีเรียสเหมือนกันนะคะ

ที่เราใช้กล้ามเนื้อขาในการใส่ส้นสูงบ่อยมากๆ
เยอะมากแล้วก็ทำให้มีปัญหาเรื่องปลายประสาท

ตอนแรกก็แค่จะหาคนรถของตัวเองนี่แหละค่ะ
แต่พอเห็นคนที่มาสมัครงานเยอะขึ้น

เพื่อแบบให้ทุกคนที่เขามีโอกาสได้เห็นอะไรอย่างนี้
ที่ทุกคนได้เห็นก็มีโอกาสได้ไปสมัครงานมากขึ้น นะคะก็ช่วยกันทุกทางแหละตอนนี้อืมนะคะ รวมไปถึงรายการบันเทิงไทยรัฐของเราด้วยนะคะ ช่วยสร้างความสุขค่ะ ดีค่ะ